อย่าเพิ่งลืมอุบลราชธานีนะครับ
แต่ว่าน้ำท่วมยังคงอยู่และบางที่ท่วมสองเมตรกว่า
ผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ก่อน

ลงไหนลงแม่น้ำมูลแม่น้ำมูลอยู่ไหน

มันจะเป็นจุดที่รับน้ำสุดท้ายของน้ำท่วมอีสาน
ก่อนที่มันจะไหลออกไปแม่น้ำโขง

ว่าทำไมอย่าลืมอุบลรัชธานี

คุณผู้ชมที่เขานั่งชาวอุบลที่เขานั่งเครื่องบินมาลงที่สนามบิน
คุณผู้ชมฮะ เขาถ่ายภาพ ถ่ายภาพมุมสูง
นี่ฮะโอ้โหอุบลราชธานีครับ

ใช่คือมันเต็มไปด้วยน้ำหมดเลยอันนี้ล่าสุดคือเมื่อวันที่เก้าใช่ไหมเนี่ย

เวลาเราอ่านน้ำท่วมน้ำหลากน้ำหลากเป็นยังไงน้ำหลากเป็นแบบภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับ

น้ำหลากคือมันท่วมทุ่งยาวสุดลูกหูลูกตาด้วย
น้ำหลากเนี่ยน้ำหลากน้ำทุ่งมันเป็นแบบนี้นะ

อีกหลายคนเนี่ยแชร์ภาพการเดินทางในแต่ละวันของตัวเองที่จะออกไปทำงานที่ต้องนั่งรถยกสูง

นะนี่คือถนนสายเลี่ยงเมืองหน้าห้างเซ็นทรัลอุบลรัชธานี

รถเล็กอย่าไปเด็ดขาด อืม
นะฮะ ก็จะมีเรือเมื่อกี้เห็นไหมเห็นเรือแว๊บแม่เรือข้ามถนนไปอะ
ถนนสายนี้ระดับน้ำยังสูงขึ้นเรื่อยครับ
แต่ถ้าเกิดที่หนักอ่วมเลยนะวารินชำราบได้ยินกันมาตลอดคุณผู้ชม
ฝนก็ตกต่อเนื่องทุกวัน

ใช่แล้วเนี่ยน้ำท่วมบนถนนนี่ก็เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น
อย่างตรงจุดนี้ถนนสายเลี่ยงเมือง
ทัพไทยตรงหน้าห้างไทยวัสดุที่ดอมบอก
โอ้โหเกือบจะมิดราวสะพานอยู่แล้วค่ะ
รถยนต์ผ่านไม่ได้น้ำ ไม่ต้องไปนะทุกชนิดไม่ต้องไป ใช่ค่ะนี่แหละจากน้ำมูลที่มันเอ่อล้นตลิ่งมาแบบนี้ ที่พี่เบิร์ตเตือนว่าไม่ต้องไปเพราะอะไรรู้ไหมคือจะไม่เห็นเกาะกลางจะไม่เห็นราวสะพานแล้ว แล้วถ้าขับไป ก็นั่นน่ะ
กลัวรถตายกลัวรถจะไปชนด้วยนะฮะ อื้อหือ ค่ะ คุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยน้ำมันท่วมท่วมแบบมิดหลังคา วาลินเนี่ยนะบางจุดเมื่อกี้เมื่อกี้บอก ครับ

คุณผู้ชมฮะบางจุดสูงกว่าห้าเมตร

ก็ต้องไปช่วยสิแจกจ่ายความช่วยเหลือ
นี่ล่าสุดนอกจากพี่ท็อปพี่ไทยนี่มีนักแสดงสาวอย่างทัพทิมอัญญารินเนี่ยนะคะ

เพราะว่าตรงนี้ชุมชนทัพไทยนี่ท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
หลังคาบ้านสองชั้นอพยพไปอยู่ข้างบน
แล้วไม่รู้ว่าน้ำจะลงเมื่อไหร่มีแต่จะเพิ่มเพิ่มค่ะ

แล้วตอนนี้คุณผู้ชมชาวอุบลเขามีแฮชแท็ก
แล้วร้านค้าบางแห่งครับเขาจะจัดแคมเปญ
หากรายได้บางส่วนจากการขายของในร้าน
สมทบทุนช่วยเหลือคนประสบอุทธกภัยครับยัง

ขายได้เท่าไหร่นะเขาหักห้าบาท

ร้านเจนหมูกระทะครับหักทุกบินค่าอาหาร

ไปสมทบทุนช่วยคน

อืมจากอุบลค่ะ